อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคลิปที่โอ้โหคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแล้วไม่สบายใจครับ
ให้ลูกไปบวชเรียนสองปีอยู่ที่วัดเป็นสามเณร
แต่กลับไปพบว่ามีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยลูกของเขาที่เป็นเนรเนี่ย
ถูกเพื่อนเนรรุมทำร้ายร่างกายจนตัวฟกช้ำตีหัวสารพัด
ลูกนั่งร้องไห้ในผ้าเหลืองแบบนี้ครับ ไปฟังเสียงนิดหนึ่งนะ
โอ้โหคือเหมือนมีเนรสามรูปทำร้ายเขาแล้วถ่ายคลิป
แล้วเนรรูปนี้ก็โดนนั่งรุมอยู่ ค่ะ เนี่ยฮะก็เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่มาแน่นอนครับ

ก็ไม่สบายใจต้องการจะทราบความจริง
เพราะว่าตามร่างกายเขาเนี่ยนะมีรอยฟกช้ำที่แขนที่ตัวนะ
เพราะตามภาพเนี่ยมีทั้งดึงมีทั้งกระชากมีทั้งตบหัวเนี่ยครับ

เนื่องจากว่ามีแม่ของสามเณรร้องเรียนว่าบุตรชายเขาเนี่ย

มานานสองปีแล้วแล้วก็มีการลูกส่งไลน์มา
อยากศึกไม่อยากอยู่วัดแล้วไม่อยากบวชแล้ว
ก็เลยพยายามถามแต่ลูกไม่ยอมบอกว่าทำไมถึงอยากศึก
จนกระทั่งมารู้ความจริงตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ก็ทำให้ครอบครัวตัดสินใจไม่เอาแล้ว

จากอยู่วัดนี้ในกรุงเทพนะย้ายไปอยู่นนทบุรี
แล้วก็เจ้าอาวาสร่วมคุยกันสักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ยุติลงได้นะครับ

ก็บอกว่าหลังจากที่คุยกันกับอีกฝ่าย
หนึ่งแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเริ่มจากการที่
ลูกชายเขาเนี่ยนะส่งข้อความไปหาญาติบอกว่าไม่อยากอยู่วัดนี้แล้ว
ผมอยากศึกครับก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจเดินทางมาที่วัดไปเยี่ยมลูก
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
พอไปเจอหน้าลูกคือสามเณรเนี่ยเห็นว่า
ทำไมลูกกลายเป็นคนเงียบจากเดิมเนี่ย
ลูกเป็นคนร่าเริงชอบพูดชอบจากลายเป็นคนเงียบ
ไม่พูดไม่จางเหมือนแต่ก่อนก็เลยพยายามคาดคันว่า
ทำไมถึงไม่อยากบวชต่อบอกมาสินะฮะ
สุดท้ายก็ยอมบอกว่าเนี่ยโดนเพื่อนสามเณรแกล้งแกล้ง
ตลอดหลายปีคือเขาบวชมาสองปีใช่ไหมโดนแกล้งตลอดเลย
หลายครั้งหลายหนพร้อมกับยังพบไปพบรอยฟกช้ำตามร่างกายของลูกด้วยคุณผู้ชม
สาเหตุเขาบอกว่าคือฝั่งสามเณรที่ทำร้ายเขาบอกว่า
สามเณรรูปนี้ไปขโมยเงินเขาไปขโมยเงินสามร้อยบาทไปขโมยจีวอนเข้าไป
ก็เลยทำร้ายร่างกายแต่จากการที่เค้นสอบถามลูกชายเขาบอกว่า
ยืนยันว่าไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่เคยขโมยเงินไม่เคยขโมยจีวอน
แล้วเขาก็เชื่อว่าลูกเขาไม่น่าเป็นคนทำเพราะเป็นคนเรียบร้อยและเป็นเด็กดีด้วยนะครับ
ว่างให้เขาว่าถ้ามีปัญหาอยากย้ายวัดบอกป๊าป๊านะครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าดำเนินการให้เดี๋ยวช่วยตรงนี้ให้เขาก็โอเคครับ
จนตอนเย็นผมกลับบ้านบ้านพัก ก็ส่งข้อความทางเฟซมาว่า
ป๊าป๊าครับสันไม่อยากอยู่แล้วอยากย้ายวัดแล้ว
ผมก็เลยโทรไปว่าเกิดอะไรขึ้นโดนอีกแล้วเหรอเขาก็บอกว่าใช่ครับ โดนอีกแล้ว
ผมก็ถามสาเหตุว่าเพราะอะไรเขาก็เขาก็นั่งเล่นอยู่เฉยแล้วก็เดินมาต่อยเลยนะครับ
แล้วก็พอบ่นก็โดนอีกผมก็เลยถามชื่อว่ามีเนรชื่ออะไรบ้างเขาก็บอกว่าชื่ออะไรบ้าง
ก็เลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นย้ายเขาบอกว่าเขาไม่เคยไปยุ่งกับเงินของคนพวกนี้เลย
มีแต่ของเขาที่ถูกขโมย มีแล้วก็อย่างในคลิปที่บอกว่าเอาจีวอนไปเขาก็ไม่เคยที่จะไปยุ่งกับของของคนอื่น
เพราะว่าทางอาม่าเขาสอนมาดีมากเลยครับเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียน
ทุกครั้งที่สอบเสร็จผมจะโทรมาถามเขาว่าเป็นไงบ้างครับสอบเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าเขาได้เกรดสี่
สัญญาว่าอ่าจะนำสามเณรที่ก่อเหตุเนี่ย
นะฮะก็ไปขอโทษลูกชายเขานะ
ก็มีการว่ากล่าวตักเตือนนะฮะ
ไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้อีกครับซึ่งทางครอบครัว
เพราะว่าก็ไม่อยากจะให้มีคดีติดตัวเด็กพวกนี้ไป
ทำร้ายเขาก็ต้องศึกใช่ไหมพอศึกมามันก็เป็น
คดีความติดตัวไปแล้วก็อาจจะทำให้ไปทำร้ายคนอื่นอีกก็
ก็หลังจากย้ายวัดแล้วจิตใจก็ดีขึ้นร่าเริงมากขึ้น
ต้องรอดูว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับวัดใหม่
แล้วก็เพื่อนในวัดได้มากน้อยเพียงใดนะครับ
ส่วนบทลงโทษนอกเหนือจากเรื่องของคดีความที่ไม่ได้เอาความอะไรแล้วเนี่ย
ทางวัดเองทางด้านเจ้าอาวาสเองก็มีการตักเตือน
แล้วก็มีการตัดรายได้ที่จะมอบให้กับเนรในกลุ่มที่เป็นคนทำด้วย
เพื่อให้หลาบจำแล้วคาดโทษว่าถ้ายังก่อเหตุอีก
ก็จะไม่ให้อยู่ที่วัดนี้คือไม่ให้บวชเลยให้ศึกแล้วออกไปเลย
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อให้รับทราบแล้วก็ถ้าเกิดเหตุซ้ำอีกสามเณรกลุ่มที่เป็นคนทำเนี่ยนะฮะก็ต้องถูกดำเนินคดีทันทีนะครับ